ในการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตกันบ้าง

เราควรจะเริ่มทำประกันอายุเท่าไหร่ถึงจะมีความเหมาะสม
เรื่องของการสร้างหลักประกันทางการเงิน
รวมไปถึงหลักประกันเพื่อคุ้มครองชีวิตของเรามีคำแนะนำ

จังหวะที่เหมาะสมที่สุดที่ควรทำคือต้องเริ่มทำตั้งแต่เราเริ่มมีรายได้
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยครับ หลังจากจบการศึกษาเริ่มทำงานประจำหรือเริ่มมีรายได้ คือช่วงเวลาที่ควรเริ่มวางแผนการเงิน สร้างหลักประกันความเสี่ยง หรืออาจจะเริ่มลงทุนในแบบ
ง่ายๆ อย่างเช่นการซื้อประกันสะสมทรัพย์ หรือการซื้อกองทุนรวมเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ที่ปรึกษาการเงินแนะนำว่าควรวางแผนสองด้าน
คือสร้างหลักประกันและสร้างฐานะ
แต่เริ่มแรกควรทำทั้งการออม
หรือการเตรียมเงินสำรองไว้ใช้ฉุกเฉิน สามถึงหก เท่า
ของค่าใช้จ่ายประจำในแต่ละเดือน
ในกรณีฉุกเฉิน อย่างเช่นกรณีเจ็บป่วย ตกงาน

อันแรกที่อยากจะแนะนำก็คือว่าอยากจะให้เก็บเงินนะคะเพื่อสำรอง

ตามมาตรฐานวิชาชีพการวางแผนการเงินเลย
สำรองเท่าไหร่ดีก็ สาม เท่าถึง หก เท่าของค่าใช้จ่าย
สมมุติว่าเรามีค่าใช้จ่ายเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
ขั้นต่ำเนี่ยเราต้องมีเงินเก็บแล้วในบัญชีออมทรัพย์ก็ได้
นั่นหมายความว่าถ้าเราตกงานหรือเราไม่มีรายได้เข้ามาเนี่ย

ประกันชีวิตเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีในการสร้างหลักประกัน
ช่วยสร้างเงินออมและปกป้องรายได้ที่อาจสูญเสียไป

เพื่อเป็นทุนสำรองช่วยดูแลครอบครัวและคนที่เรารัก
ให้สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้โดยไม่เดือดร้อน
เราต้องปกป้องค่าความสามารถ

หลักการของการปกป้องหรือโอนความเสี่ยงเนี่ย
ก็คือเหตุการณ์เหล่านั้นไม่เกิดบ่อย
เช่นเสียชีวิตคนเราเสียชีวิตแค่ครั้งเดียวใช่ไหมคะ
แต่เมื่อเสียชีวิตแล้วเนี่ยมันนำเอารายได้
มูลค่าทางเศรษฐกิจของตัวเราน่ะไปด้วย
เพราะฉะนั้นการที่วางแผนในเรื่องของการโอนความเสี่ยงเนี่ย

ก็ใช้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่ะ
สมมุติรายได้ หมื่น ก็เตรียม
เพื่อกันไว้ในส่วนของการปกป้องความเสี่ยง
หรือการปกป้องมูลค่าทางเศรษฐกิจของเรา
โดยการซื้อประกันชีวิต

กองทุนรวมเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ

ในระยะกลางและระยะยาว

ยังได้สิทธิในการลดหย่อนภาษีอีกด้วย
ซึ่งรัฐบาลเนี่ยให้สิทธิ์ในการลดหย่อนภาษี
ซื้อได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ไม่เกิน ห้าแสน นะคะ
ลงทุนปีไหนลดหย่อนปีนั้น
ขั้นต่ำลงทุนได้ ห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นมันก็น่าจะจูงใจสำหรับคนที่

คนจบใหม่เนี่ยไม่ค่อยสนใจหรอก
พอบอกอุ้ยกว่าฉันจะเกษียณ
เรากว่าจะเกษียณปุ๊บเนี่ย ห้าสิบห้าหกสิบ ส่วนใหญ่
แต่เคยคิดบ้างไหมว่าตอนเกษียณ

โดยได้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีด้วย สอง เด้งเลยนะคะ

เหมือนกัน เงื่อนไขก็คือลงทุนต่อเนื่องเรื่อยๆ ไปจนอายุ ห้าสิบ
เราก็จะมีเงินก้อนเพื่อการเกษียณจริงๆ
การเลือกซื้อความคุ้มครองผ่านประกันชีวิต
และการลงทุนผ่านกองทุนรวมประเภทใดนั้น
ขึ้นอยู่กับความจำเป็นและพื้นฐานของแต่ละบุคคล

จากที่ปรึกษาการเงินกรุงเทพประกันชีวิต
ในการออกแบบวางแผนการลงทุนคู่ความคุ้มครอง
ที่เหมาะสมกับรายได้จุดมุ่งหมาย
และความเสี่ยงที่แต่ละคนรับได้
พร้อมช่วยบริหารจัดการเงินทุน
เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการ
จริงแล้วที่ปรึกษาทางการเงินอยากจะแนะนำอย่างนี้ค่ะ
ว่าเราควรจะเช็ครายได้และค่าใช้จ่ายเราก่อน
เพราะเจอปัญหาหลาย ๆ ท่านนะคะ
ใช้สิทธิ์ลดหย่อนจนไม่เหลือเงินใช้
เพราะว่าบางทีสมมุติว่ารายได้หนึ่งล้านบาท

ซื้อประกันบำนานได้อีก หนึ่งแสนห้าพัน บาท
กลมก็โอ้โหเกือบห้าหกแสนแล้วเนาะ
คิดว่ารายได้หนึ่งล้านลดหย่อนไปหกแสน
เหลือกินเหลือใช้สี่แสนอยู่ได้ไหมคะ?
อยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วแนะนำว่า
ควรจะขอรับคำปรึกษาหรือคำแนะนำ
จากที่ปรึกษาทางการเงินจากกรุงเทพประกันชีวิต
ในเรื่องของการวางแผนการเงินในเบื้องต้น

และจัดการเงินทุนที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุด
โดยอาจจะแบ่งมาร้อยละสิบของรายได้ต่อเดือน
สำหรับคนมีภาระหรือครอบครัว
ขณะที่คนโสดก็สามารถเก็บออมได้ร้อยละยี่สิบ
เพื่อนำมาสร้างความมั่นคงให้ชีวิต

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน